ตามจับได้แล้วบางส่วนนะฮะกลุ่มผู้ต้องหาที่ไป ซ้อนแผนปล้น
ยาเสพติด อาวุธปืนแล้วก็รถของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ที่รัฐภูมิจังหวัดสงขลา ทั้งทั้งที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะไปล่อซื้อ
ยาเสพติด ล่าสุดวันนี้นะครับชุดสืบสวนภูธรภาคเก้านะฮะ
แล้วก็ชุดของทางจังหวัดสงขลาด้วยนะครับทางสพรัฐภูมิด้วย
ไปตรวจค้นเป้าหมายสองจุดด้วยกันในพื้นที่อำเภอรัตภูมิและอำเภอบางกล่ำนะครับ
มีจุดหนึ่งที่ใช้เป็นที่วางแผนแล้วก็อีกจุดเอารถไปเก็บนะฮะ
ก่อนจะขอสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาห้าคนล่าสุดตามจับได้สี่นะฮะ
ส่วนกลุ่มคนร้ายเนี่ยตกลงตำรวจสรุปแล้วบอกมีเก้าคนนะทั้งหมด
ไม่ใช่ยี่สิบคนนะครับ สี่คนที่จับได้ในวันนี้นะครับ
มีนายอัฟฟานแก้วเรืองศรีหรือว่าในบี นายธีรวุฒิหัวแหวน หรือว่าเลี่ยม
มีนายกัมปนาศหมัดอดำหรือว่าบังดล แล้วก็นายเสริมศักดิ์ศรีสุวรรณ
นี่สี่คนนี้นะฮะที่จับได้แล้วเหลืออีกคนนึงนะครับที่ออกหมายจับ
ออกหมายจับห้าแต่ว่าจริงแล้วเนี่ย
ถูกแจ้งข้อหาเบื้องต้นเอาไว้แล้วเจ็ดข้อหาด้วยกัน นี่มีปล้นทรัพย์มีอ้างยี่มีเรื่องของอาวุธปืนนะครับ
เราตรวจสอบข้อมูลพบว่าแก๊งผู้ก่อเหตุเนี่ย แบ่งเป็นผู้ที่ลงมือปล้นนะแปดคน
อีกคนนึงเป็นเจ้าของบ้านที่ใช้ประชุมวางแผนก่อเหตุก็คือนายธีรวุฒิหัวแหวนหรือว่าในเลี่ยมนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็จับได้เหมือนกันนะครับ นี่อยู่หนึ่งในสี่ที่จับได้วันนี้นะฮะเจ้าของบ้าน
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังตามยึดรถของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุได้สามคันนะครับ
คือนายเสริมศักดิ์เนี่ยนะครับ จับได้ขณะหนีไปกบดานอยู่ที่พื้นที่เขตรอยต่อ
ซื้อยาเสพติดของฝ่ายปกครองเขา แล้วก็ถูกปล้นรถไป
ขับมาที่อ่างเก็บน้ำบ้านควนนาตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัฐภูมิห่างจากจุดที่ก่อเหตุเจ็ดกิโลเมตร
บอกว่าขับรถ มาทิ้งน้ำตรงนี้นี่ฮะ โอ้โหดูสิหงายล้อชี้ฟ้าอยู่เลย
เจ้าหน้าที่ก็นี่ไปเจอนี่นะฮะทีแรกเนี่ยอยู่ห่างจากฝั่งยี่สิบเมตรนะ
ไปงมจนเจอแล้วก็ใช้เชือกผูกแล้วก็ดึงขึ้นมา มีรถของทางฝั่งฝ่ายปกครองทางอสเขา
ตรวจค้นในรถนะครับเบื้องต้นพบว่ามีของกลางที่คนร้ายปล้นมาด้วยนะฮะ
เป็นพวกเอกสารต่างกระเป๋าเงินโทรศัพท์มือถือมือถือนี่เจอหกเครื่องนะฮะ
ที่เอาของฝ่ายปกครองไป ท้ายรถเก๋งเจอถุงพลาสติก ที่ใช้เก็บอุปกรณ์เสพยาเสพติดด้วย
แต่ ยังไม่มีข้อมูลว่าในรถคันนี้มียาบ้าของกลางสองหมื่นเม็ดหรือเปล่าเพราะยังไม่เจอนะฮะ
ไม่รู้จมน้ำหายหรือว่ามีคนอื่นแยกเอาไปแล้วหรือยังไงนะครับ
รวมถึงปืนห้ากระบอกที่เอาจากฝ่ายปกครองไปด้วย ปืนกับยาบ้ายังไม่เจอนะครับ ค่ะ
มีกล้องวงจรปิดตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุนะครับจะเห็นกลุ่มชายชะกันที่แต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่ทั้งในและนอกเครื่องแบบ
ยืนอยู่หน้าร้านขายของเก่าแห่งหนึ่งซึ่งมันเชื่อมโยงกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่า
นี่นะฮะ พลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า วันนี้มาประชุมความคืบหน้าทางคดีนะครับ
บอกว่า ก็ทราบเรื่องแล้วล่ะนะ เกี่ยวกับเรื่องของกล้องวงจรปิดเนี่ย
แต่เดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดก่อนว่าเขาอาจจะเป็นอีกชุดหนึ่งที่กำลังจะไปตรวจเหตุอื่นหรือเปล่า
หรือจะเป็นชุดเดียวกันนะครับ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ไม่เกี่ยวข้องก็ได้
เพราะว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยฝ่ายปกครองที่เขาถูกดักปล้นเนี่ย
เขาบอกว่าพอจอดรถประกบแล้วถามว่าหน่วยไหนแล้วอ้างเป็นตำรวจนะครับทีแรก
เราได้กล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับยี่สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาที
คืนวันเกิดเหตุที่มีรถตำรวจเร่งขับไปที่เกิดเหตุ
หลังจากได้รับแจ้งนี่นะฮะก็เร่งไปที่เกิดเหตุเลย
นอกจากนี้นะครับพลตำรวจโทนันทเดช บอกว่าคนร้ายที่เหลือตอนนี้ยังไม่ทราบชื่อนะฮะ
ที่มีเก้าคนแล้วออกหมายจับห้าคนเนี่ยยังไม่รู้ชื่ออีกสี่คน
จึงยังไม่ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับเพิ่ม
กลุ่มคนร้ายมีทั้งที่อยู่ที่อำเภอรัตภูมิแล้วก็เชื่อมไปถึงจุดพื้นที่จังหวัดสตูน
ยาเสพติดของกลางนะที่ทีแรกยึดมาได้เนี่ยแล้วคนร้ายเอาไป
แล้วก็ปืนของฝ่ายปกครองที่ปล้นไปด้วย ยังหาไม่เจอยังต้องเร่งตามหาอยู่
ส่วนการก่อเหตุในครั้งนี้เพื่อปล้นยาเสพติด ที่เป็นยาเสพติดแล้วถูกยึดไปคืน
หรือจะชิงตัวผู้ต้องหาชื่อนายธนกรที่ถูกจับคนแรกคืน
เดี๋ยวต้องรอสอบสวนอย่างละเอียดก่อน
ส่วนที่ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชุดล่อซื้อยาเสพติด
ร่วมขบวนการกับกลุ่มผู้ต้องหาด้วยหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่ายังไม่พบข้อมูลว่ามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
แต่มีการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่ประสบเหตุแล้วนะฮะ
ซึ่งคำให้การต่างเนี่ยยังขอเก็บเป็นความลับนะฮะสำหรับตำรวจ
ณเวลานี้ไม่ถึงเนี่ย ไม่ถึงกี่ คนคะที่สาวไปถึงตอนนี้ ไม่เกินสิบอะ แก๊งคนร้ายมีเจ้าหน้าที่ร่วมกระบวนการ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่เจอ
ขณะที่ตัวนายธนกรสุวรรณชนะหรือว่าในโด่งนะครับ
นี่เป็นผู้ต้องหาคนแรกนะฮะ ที่ทางฝ่ายปกครองของทางรัฐภูมิ
จังหวัดสงขลาเนี่ยเขา ล่อซื้อยาบ้าได้ สองหมื่น เม็ด สิบมัด
แล้วก็ให้ธนกรเนี่ยโทรไปหาแก๊งค้ายาโทรหาในดำบอกจะซื้อยาไอซ์
สุดท้ายพอจะไปล่อซื้อจับกลุ่มในไอซ์ก็เลยถูกตลบหลัง
ดักปล้นแล้วก็เอายาบ้าไปเอาปืนไปเอารถไป
วันนี้นายธนกรถูกคุมตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับท่านผู้ชมครับ
จับได้ตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาคมนะฮะ
นายธนกรก็ไม่ตอบคำถามไม่ได้พูดอะไรนะครับ
นี่ฮะ เดี๋ยวลองฟังตรงนี้หน่อยนะครับ
ธนกรตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาคมสิบแปดตุลาคมให้ไปล่อซื้อยาไอซ์จากในดำเพิ่ม
เจ้าหน้าที่ก็วางแผนไปด้วย แล้วแผนมันแตกได้ยังไงตลบหลังกันตอนไหนเนี่ยฮะ
นายธนกรยังไม่ตอบคำถามนะครับแต่เขาอาจจะบอกกับเจ้าหน้าที่ก็ได้
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับญาติของจ่าเอกภัยรัฐนะฮะ
หน้าชุดฝ่ายปกครองที่ไปล่อซื้อยาเสพติดแล้วก็ถูกปล้นทรัพย์กันเนี่ยนะครับ
ทางจ่าเอกภัยรัฐญาติบอกว่าทำงานเก่งนะแต่ปกติไม่ค่อยเล่าเรื่องงานอะไรให้ฟังนะครับ
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีพ่อที่อายุมากแล้วก็กลัวพ่อจะเครียด
ส่วนบ้านของนายเสริมศักดิ์ที่เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มได้นะครับ
เราไปเจอแม่ของเขานะแม่บอกว่าเห็นข่าวแล้วล่ะ
แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้เหตุการณ์นี้คดีนี้ลูกชายเกี่ยวข้องหรือเปล่า
โทรหาลูกเมื่อวานนี้ตอนเที่ยงแต่ลูกก็ไม่ได้บอกอะไร
ถ้าลูกผิดจริงก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนะ
แต่ถ้าถูกยัดยาเสพติดอะไรพวกนี้แม่บอกแม่ก็รับไม่ได้
ถ้าจะถูกยัดยายัดข้อหาที่ลูกเคยถูกจับคดีค้ายาเสพติดเนี่ย
ตอนนั้นถูกจับคดีค้าไม้ก่อนค้าไม้ผิดกฎหมายที่ลูกเคยถูกจับแม่บอก
แต่มีคดียาเสพติดพ่วงไปด้วย อ้างว่าเพราะมีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย
อ้างตัวเป็นตำรวจนำยาเสพติดมายัดไว้ที่บ้านของลูก
ลูกเคยโดนมาแล้วคราวนี้แม่เลยห่วงว่าลูกเนี่ยจะโดนแบบนี้อีกหรือเปล่า
นี่นะฮะ ล่าสุดนะครับทุ่มสี่สิบที่ผ่านมานี่เอง
ชุดสืบสวนภูทรภาคเก้า แล้วก็ของจังหวัดสงขลาด้วย
กองปราบด้วยสพรัฐภูมิด้วย
คุมตัวนายกัมปนาศหรือว่าบังดลกับนายเสริมศักดิ์ ไปหาปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ที่บอกว่าซุกซ่อนไว้ในพงหญ้าริมถนนสายห้วยโอนคลองต่อ
ในพื้นที่หมู่สิบตำบลกำแพงเพชร เจอนะฮะ นี่ฮะเจอนะครับ ค่ะ
เจอปืนสามกระบอกนะครับปืนสั้นเก้ามมสองกระบอก
ทิ้งเอาไว้ในพงหญ้า ส่วนยาบ้านะที่กลุ่มผู้ก่อเหตุ
กลุ่มคนร้ายเนี่ยชิงจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปสองหมื่นเมตร
ตอนนี้มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตามยึดคืนมาได้แล้วนะครับ
ถูกเอาไปทิ้งซุกพงหญ้าเอาไว้เหมือนกัน
ซุกพงหญ้าไปเรื่อยกะว่าถ้ารอดได้ค่อยกลับมาเอา